ของวงการเขาบอกว่าโอ้โหรุ่นใหญ่ฟาดกันไม่ยั้งเลย
หลายคนก็ถามกันเยอะนะเอาจริงคู่นี้ทะเลาะกันจริงไหม

เล่าให้ฟังเรื่องนี้มันมีประเด็นดราม่าเริ่มมาจากอย่างนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ตอนคุณแอนไปออกรายการ
รายการนึงมาเนาะว่าพูดถึงพาดพิงใครอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
หลังจากนั้นฝั่งคุณแอนเองก็มีการพาดพิงถึงคุณนวัดอยู่เหมือนกันนี่

หยุดวิจารณ์คนอื่นแล้วไปแปลงเพศเถอะจิตจะได้แจ่มใสขึ้น
วิจารณ์แล้วต้องไปแปลงเพศเลย
คือมันนึกถึงคนอื่นไม่ได้
ใช่เขาบอกว่าก็น่าจะว่าคุณพี่นวัดนี่แหละเนาะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะไปเจอกับพี่นวัดนะฮะ

เรื่องที่น้องนางงามนะคะรองมิสแกนน้องอินดี้จอนสันเนี่ย
เด็กในสังกัดพี่นวัดเนี่ยโดนคนนึงเนี่ยทาบทาม
ให้ไปกินข้าวแล้วน้องไม่รับงานทานข้าว
โดนด่าเสียหายค่ะคุณพี่เขาก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวเตรียมเอาเรื่องทางกฎหมายกับรายนั้นก่อน
ส่วนเรื่องประเด็นที่หลายคนอยากรู้ก็นี่แหละค่ะ
นวัดก็ชี้แจงเรื่องของดราม่าร้อนกับคุณแอนจักรพงศ์ด้วย
ซึ่งเนื้อหาใจความก็ดูเป็นการตอบกลับอีกฝ่าย
โดยเป็นการเปิดประเด็นเกี่ยวกับการจ่ายเงินสปอนเซอร์ล่าช้า
ถึงขั้นที่ว่าก็ทวงกันเป็นปีกันเป็นชาติ
ไม่เห็นจะได้เงินเลยนะฮะกว่าจะได้ครบก็ช้ามาก

ซึ่งเรื่องนี้คุณแอนเองก็เดือดเหมือนกันค่ะ
ต้องอัดคลิปชี้แจงมาด่วนเลย
ก็โต้กลับกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินล่าช้า

คุณแอนเขาบอกว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่เข้าใจ
เรื่องของระบบบริษัทในตลาดหลักทรัพย์

มันจะต้องจำเป็นมีเรื่องของเอกสารการวางบิน
แล้วก็กำหนดเวลาต่างก็ต้องช้าบ้าง
พร้อมตอบกลับแบบแซ่บอีกด้วยนะคะ

และลูกค้าก็คือผู้อุปการะคุณ
ฉะนั้นคำว่ากระตันยูสำคัญมาก
โอ้โหจุกอยู่นะ
และทุกครั้งที่ไปร่วมงานกับอีกฝ่าย
ก็จ่ายเงินให้ทุกครั้งไม่ได้ไปฟรีค่ะ

ส่วนเรื่องร่วมงานกันในอนาคตนะคะ

ก็ทิ้งเป็นคำถามปลายเปิดให้คิดกันเอาเองแล้วค่ะว่า
ยังจะร่วมงานกันได้อีกหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าแซ่บมาก
ไม่รู้จะจบตรงไหนจริงเพราะรุ่นใหญ่ทั้งคู่เลยพี่แจ๊ค

ก็เอามานำเสนอแล้วกันนะคะจะได้ไม่ตกข่าวเนาะ